คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเรื่องของคดีที่ไปชิงเงินจากรถขนเงินนะครับ
มีผู้ต้องหาสองคนเข้าไปก่อเหตุจับกลุ่มได้แล้วหนึ่งคน
เขาเคยก่อเหตุมาแล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ได้เงินไปหลายล้านบาทย่ามใจครั้งนั้นรอด
ครั้งนี้กลับมาใหม่ก่อเหตุซ้ำอีกแต่ครั้งนี้ไปไม่รอดถูกจับได้แล้วหนึ่งคน
แต่สิ่งที่มันสะเทือนใจคือตอนที่เขาไปจับเนี่ยแม่ก็ไปเจอลูก
โอ้โหร้องไห้เข้าไปกอดไปหอมแก้มลูก
คือเสียใจที่ไม่คิดว่าลูกจะทำแบบนี้นะฮะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
ควักปืนไปขู่พนักงานที่กำลังเอาเงินจะไปใส่รถ
ได้เงินไปเจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาท
ใช้เวลาแค่สิบวินาทีแล้วก็หลบหนีไป
ล่าสุดเมื่อวานตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วหนึ่งคนจากสองคน
คือนายจิมรายุทธ์สวนมิหรือว่าแบงค์อายุยี่สิบปี
จับได้ที่ถนนเพชรเกษมย่านหลัก๒
จากนั้นก็นำตัวไปที่สนหนองค้างผู
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางไปสอบประคำด้วยตัวเองนะครับ
สารภาพว่าก่อเหตุจริงร่วมกันกับเพื่อนคือนาย
ทักดันัยเหนียวรั้งใจหรือว่ากอล์ฟ
อายุยี่สิบเจ็ดปี ตัวเองเนี่ยเป็นคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

มขู่จี้ถุงเงินจากพนักงานขนเงิน
จากนั้นก็ไปที่ห้องเช่าห้องหนึ่งเอาเงินไปแบ่งกัน

ตอนนี้ไม่รู้ว่าก๊อฟหลบหนีไปไหน
จากนี้เขายอมรับว่าปีหกศูนย์ที่ผ่านมา
เขาเคยร่วมกันจี้รถขนเงินมาแล้วหนึ่งครั้งที่นนทบุรี

แต่ยังไม่ถูกจับกลุ่มก็เลยย่ามใจ
กลับไปก่อเหตุใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
จากนั้นตำรวจก็นำตัวในแบงค์ไปค้นที่ห้องเช่าที่ซุกซ่อนเงินของกลาง
ระหว่างที่คุมตัวออกมาขึ้นรถไปเจอแม่ของแบงค์พอดี

จังหวะนี้ให้คุณผู้ชมเอาเสียงขึ้นมาชมภาพบรรยากาศนิดหนึ่งนะฮะ
โอ้ยคุณแม่เนี่ย
เราอ่านเราเห็นแล้วก็เสียใจ
ใช่แล้วสิ่งที่แบบแม่ก็รักลูกมากไง

ขอโทษแม่แล้วก็ร้องไห้เหมือนกันนะ
แม่ก็บอกสารภาพนะลูกนะอะไรอย่างนี้นะคือ
แต่มันก็ไม่ทันอะนะก็ทำไปแล้วนะครับ
คนที่เป็นแม่เสียใจที่สุดเลย
แม่ของแบงค์บอกว่าเธอกับสามีแยกทางกัน

แล้วเขากับแม่เองเนี่ยลูกกับแม่คือแบงค์กับแม่เนี่ย
ไม่ค่อยติดต่อกันนะนานจะเจอกัน
ลูกชายเนี่ยไม่เคยเอาเงินมาให้หรอกแต่มาขอด้วยซ้ำไป
วินาทีแรกที่รู้เรื่องนี้ช็อกมาก
คิดว่าลูกจะก่อเหตุแบบนี้มาแล้วถึงสองครั้ง
เชื่อว่าลูกเนี่ยเป็นคนหัวอ่อน
อาจจะมีการเพื่อนชักชวนไปทำหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ตอนนี้อยากให้ลูกเนี่ยยอมรับโทษเนี่ยจะได้เบาลงนะฮะ
ไม่เคยว่าไม่เคยอะไรลูกมีอะไรให้บอกตรงจะได้แก้ไขเรื่องเงินทองงานการเดี๋ยวหาให้ทำ เขาไม่เคยบอก แม่พอทราบไหมว่าครั้งนี้เหมือนเขาทำเป็นครั้งที่สองแล้ว ไม่ทราบเลยอะค่ะ ทีแรกยังช็อกยังอึ้งยังไม่คิดว่าลูกชายจะทำด้วยซ้ำ
แต่เขาหัวอ่อนเขาติดเพื่อนวัยนี้เราก็รู้อยู่ว่าติดเพื่อน
แต่ไม่คิดว่าเพื่อนจะพาถึงขนาดนี้
นี่ค่ะคือแม่กับย่าของแบงค์เนี่ยนะเขาก็เคยให้สัมภาษณ์สื่อ
บอกว่าลูกเคยบอกว่าอยากจะสร้างบ้านให้แม่ได้อยู่สบาย
แต่พอย่าบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ไม่เอา
ย่าไม่อยากเอาเงินของคนอื่นมา
เพราะว่าก็ถามไปด้วยว่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่ก่อเหตุได้เงินมาหกล้านกว่าบาทเนี่ย
ได้เอามาให้แม่หรือเอามาให้ย่าไหมแม่แม่กับย่าก็บอกว่าไม่มีเลยนะ
ครับแล้วไม่รู้ว่าแบงค์เอาเงินไปทำอะไร ครั้งนั้นได้ไปหกล้านบาท นั่นน่ะสิ
เนี่ยสองปีผ่านไปก็หมดแล้วนะแล้วมาก่อเหตุอีกเนี่ยครับนะฮะ
ส่วนการตรวจคนห้องเช่าที่ย่านหนองแขมที่คนชื่อก๊อฟเนี่ยเช่านะฮะ
ก็ไปพบกระเป๋าสีดำนะสองใบในเงินเนี่ยเหลือเงินอยู่สามล้านหกแสน
แต่ไม่พบปืนที่เขาไปก่อเหตุนะครับค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็สั่งให้ชุดสืบสวนค้นหาปืนให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าเกรงว่าคนร้าย
ยังคงหลบหนีอยู่เนี่ยอาจจะมีปืนแล้วก็คิดต่อสู้ตำรวจก็เลยกำชับให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวัง
ตำรวจมีการตั้งรางวัลนำจับสำหรับคนที่แจ้งบ่อแสนำไปสู่การจับกลุ่มได้ ห้าหมื่น บาท นะครับ ค่ะ
ใครเจอให้โทรศัพท์ไปหมายเลข ศูนย์หกสอง ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ
ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ ห้า สาม ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ ห้า สาม
โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่ะ นี่คือในกอล์ฟนะคะ ทักดนัยเหนี่ยวรั้งใจ
เป็นผู้ต้องหาอีกคนนึงที่ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่ แล้วที่มาก่อเหตุเนี่ย ใช่
เมื่อก่อนเขาเคยเป็นพนักงานของบริษัทรถขนเงินบริษัทนี้นะ เคยเป็นพนักงานขับรถเลยแหละ
ใช่เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยลางานหลายวันไงก็เลยโดนไล่ออก
พอโดนไล่ออกก็เลยแขนมีการไปปั๊มกุญแจเอาไว้ด้วยค่ะ
แล้วก็เลยรู้กระบวนการรู้วิธีการแล้วก็เอากุญแจนี้
มาใช้ในการ จัดการก่อน ถูก คือเขาเขาเคยทำงาน
เขาไม่รู้ว่าขั้นตอนการที่พนักงานจะเอาเงินออกมาจากตู้
จะไปใส่รถเขาต้องทำอย่างไร และมีช่องว่างช่องโหว่ตรงไหน จะก่อเหตุได้ตอนไหนเขารู้หมด แล้ว เขาก็ทำมาแล้วสองครั้งต้องตามจับกลุ่มตัวให้ได้ ทัก ดนัยยังคงหลบหนีอยู่นะครับ ค่ะอา ค่ะ